คุณผู้ชมครับจำได้ไหมฮะข่าวเมื่อวานนี้ที่ประตูน้ำ
กำลังผู้หญิงกำลังเลือกเสื้อผ้าคุณพระราพรอ่าน
แล้วก็เจอมิจฉาชีพมาทั้งกรีดกระเป๋า
มาทั้งล้วงกระเป๋าล่าสุดตำรวจออกหมายจับเธอได้แล้วนะฮะ
ออกหมายจับนะออกหมายจับได้นะฮะอ้าวตำรวจสนพญาไทนะ
ออกหมายจับคนที่กรีดกระเป๋าเนี่ยหมวกหมวกสีดำเนี่ย้เนี่ยฮะ โอ้โอค่ะ
ก็ไปก่อเหตุซ้ำด้วยใช่ไหมคะ จุดไม่ไกลกันเท่าไหร่ ใช่ฮะ
คือออกหมายจับนะครับคนที่ไปกรีดกระเป๋านะฮะ
ที่ประตูน้ำหลังจากผู้เสียหายสองคนไปชี้เนี่ยชี้ภาพเนี่ย
แล้วก็แจ้งความนะฮะลักษณะตรงกันเลยนางสาวดลพร
รุณคุณารักษ์นะครับผู้เสียหายที่ไปที่สนพญาไทย
ไปชี้นะครับตามรูปนะฮะแล้วคนร้ายก็ลงมือก่อเหตุกับเธอไป
เมื่อวันเสาร์ที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมาหลังจากเห็นรูปนะครับในประวัติ

ทันทีข้อมูลเบื้องต้นคนก่อเหตุเป็นคนไทยนะเป็นหญิงไทยอายุสักห้าสิบต้นๆมีภูมิลำเนาอยู่จังหวัดชลบุรี และจากการสืบสวนของตำรวจ อืม

ใช่เดี๋ยวนี้มันก็จะมีกระเป๋าสะพายที่มัน
มีกระเป๋าอยู่ด้านหน้าอย่างนี้
จะเหมาะกับการช้อปปิ้งในช่วงนี้นะคะ